เป็นเรื่องของผู้หญิงวัยรุ่นคนหนึ่งที่ตกลงมาจากคอนโดมิเนียมชั้น
แล้วอาการหนักเลยนะคะขาขาด
ใช่ค่ะพี่อุ๋ยแต่ประเด็นคือทางกู้ภัยทางศูนย์เอราวันเนี่ยไปช่วยไว
ไปช่วยเร็วไปถึงจุดเกิดเหตุไวมาก
แต่ไม่มีโรงพยาบาลไหนรับรักษา
รอแบบหาโรงพยาบาลอยู่ สองสาม ชั่วโมง
ปัญหาคือเหมือนกับสิทธิ์การรักษาพยาบาลของคนเจ็บอยู่ต่างจังหวัด
แล้วติดต่อโรงพยาบาลหลายแห่งในกรุงเทพไม่มีที่ไหนรับ
เดี๋ยวไปดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะเพราะว่าถูกตั้งคำถามเยอะมาก
เกี่ยวกับระบบการแพทย์ฉุกเฉินนะคะ
ตีสองสิบห้าพฤษภาคมทางป่อเต็กตึงจุดหัวหมากได้รับแจ้งว่า
มีคนตกตึกชั้น ยี่สิบหก คอนโดมิเนียมแห่งหนึ่งย่านรามคำแหง

ใช่ค่ะพอไปถึงเนี่ยคนเจ็บชื่อว่าคุณพิมชนกสอนใจอายุยี่สิบ
เป็นชาวมหาสารคามนะคะเธอหมดสตินอนหายใจโรยรินอาการหนัก
ขาซ้ายช่วงหัวเข่าถึงเท้าขาด ขาขวาหักผิดรูปกระดูกหักหลายจุดค่ะ ครับ
แต่คุณผู้ชมคะ สองชั่วโมงกว่าค่ะถึงจะส่งโรงพยาบาลตำรวจได้

โรงพยาบาลใกล้สุดเนี่ยห่างออกไปแค่กิโลเดียวแต่เหมือนกับเขาไม่รับอะค่ะ

โอ้โหนู่นก็ต้องไปโรงพยาบาลตำรวจสองชั่วโมงกว่ากว่าจะไปโรงพยาบาล
เหมือนกับว่าตอนที่เธอตกลงมาแล้วเนี่ยจะมีภาพจากตึกมุมสูงนะฮะ
เหมือนกับจะไปล่วงมีต้นไม้อยู่มั้
ใช่มีต้นไม้แล้วก็มีแบบเหมือนมันมีเหมือนแบบมีรองรับอยู่ชั้นหนึ่งอะ
อ่าเนี่ยเป็นกองต้นไม้อะ
ทีนี้ก็เลยเอาละโชคดีตรงที่ยี่สิบหกชั้นปกติถ้าไม่โดนต้นไม้เนี่ย

พูดตรงคือไม่น่ารอด
แต่ถ้าเกิดไปโรงพยาบาลได้ไวก็ยิ่งดี
วัยเท่าไหร่มันยิ่งดีเพราะอาการเธอหนักมากนะคะ

มีคุณหมอท่านหนึ่งโพสต์เอาไว้ค่ะแล้วก็ติดแฮชแท็ก
โดยเฉพาะอย่างยิ่งในกรุงเทพมหานคร

ที่ใครขนานนามว่าเป็นเมืองหลวงดีพอแล้วหรือยัง
เพราะหลังเกิดเหตุพยาบาลรับโทรศัพท์
กรองอาการแล้วข้อมูลก็คือเธออาการหนักนะคะ
ประเมินจากอาการเจ็บอาจจะไม่รอดด้วยซ้ำ
อาสาสมัครฉุกเฉินการแพทย์เนี่ยถึงเร็วถึงไวมาก

พร้อมหมดทุกอย่างแต่หลักการผู้ป่วยฉุกเฉินวิกฤต
ที่ต้องนำส่งโรงพยาบาลใกล้เคียงที่มีศักยภาพในการรักษา

ทำไมล่ะทำไมไม่รับล่ะนี่ขาขาดนะ

ไม่ใช่แผลถลอกนะ จะไม่รับกันเลยเหรอนี่ฉุกเฉินนะ
ไม่ต้องถามว่าฉุกเฉินหรือเปล่าคัดกรองอาการเบื้องต้นแล้วคือ

ต้องรับโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุดต้องรับ
เราส่งคุณจิรายุทธ์บุญชูทีมข่าวของเราสอบถามเรื่องนี้นะคะ
ไปคุยกับทางอาสาป่อเต็กตึงที่เข้าช่วยเหลือนายเฉลิมนาคและนายสมเกียรตินะคะ
เขาก็บอกว่าหลังได้รับแจ้งรีบไปเลยนะไปถึงไวมาก

ตามระเบียบกู้ภัยเนี่ยไม่สามารถนำตัวส่งโรงพยาบาลได้ทันที
ก็ต้องประสานศูนย์เอราวันหรือสำนักการแพทย์กรุงเทพ
ทางศูนย์เอราวันก็ประสานหาโรงพยาบาลแต่หาไม่ได้

สิทธิ์ของคนเจ็บอยู่ต่างจังหวัด
โรงพยาบาลบอกว่าห้องฉุกเฉินเต็ม
โรงพยาบาลบอกว่าเกินศักยภาพที่จะรับ
สุดท้ายโน่นตีสี่ถึงจะไปส่งโรงพยาบาลตำรวจ
หมายความว่าคนเจ็บรอสองชั่วโมงกว่านะคะ
คือเหตุตีสองป่อเต็กตึงได้รับแจ้งไปถึงภายในห้านาที
ตีสี่นู่นถึงจะได้ไปโรงพยาบาลพี่อุ๋ย
แล้วเขาขาขาดคือยังไงรู้ไหมขาที่ขาดอะ

แช่ถุงน้ำแข็งเอาไว้สองชั่วโมงกว่า

ใช่ครับจนรอบช่วงประมาณตีสี่ถึงจะได้โรงพยาบาลเป็นโรงพยาบาลตำรวจ
ณตอนนั้นนะครับประสานไปประมาณกี่โรงพยาบาลพอทราบไหมครับ
หลายโรงพยาบาลครับเป็นโรงพยาบาลที่ในเครือใหญ่หลายโรงพยาบาลครับ
ไม่เชิงบ่อยครับแต่มันมันก็จะมีมาตลอด
ซึ่งบางโรงพยาบาลเขาไม่พร้อมหรือว่าเขาติดเคสอะไรอย่างนี้

ใช่ ซึ่งก็ซึ่งก็เกิดขึ้น ค่อนข้างบ่อยเหมือนกัน ครับ ก็มีครับ

โอ้โหเนี่ยค่ะต้องตอบคำถามประชาชนให้ได้จริงนะว่า

แต่อีกมุมนึงค่ะว่าสาเหตุมันเกิดจากอะไร

ทำไมถึงตกลงมาจากคอนโดมิเนียมชั้นยี่สิบหกแบบนี้
ทีมข่าวของเราไปถามทางนิติของคอนโดนะคะ
เขาบอกว่าคนเจ็บอยู่กับแฟนชาวต่างชาติ

ฝ่ายชายเดินลงมาด้านล่างแล้วฝ่ายหญิงตกลงมาจากชั้นยี่สิบหก
ตำรวจสนหัวหมากบอกว่ายังไม่ได้เรียกใครมาสอบปากคำนะคะ
ต้องรอให้คนเจ็บรักษาอาการบาดเจ็บก่อนนะคะ
จะสามารถสอบถามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้
แต่ไม่แน่ใจว่าตำรวจควรจะไปสอบถามแฟนนุ่มของคนเจ็บก่อนไหมคะ
ว่าตกลงมันยังไงกันแน่เหตุการณ์มันเกิดขึ้นได้ยังไงนะคะ
คือคนเจ็บขาขาดอย่างนี้ผมว่าคงต้องรักษาอาการอีกหลายวัน
ใช่ก็ไปคุยกับเนี่ยแฟนนุ่มเขาหน่อย
ที่สำคัญก็คือเรื่องของระบบการส่งต่อผู้ป่วยตรงนี้

จริงค่ะต้องตอบคำถามสังคมให้ได้ค่ะ
ใช่ไหมเพราะป่อเต็กตึงบอกว่าสิทธิ์เขาอยู่ที่ที่อื่น

ต่างจังหวัดแล้วจากในในพื้นที่กรุงเทพจะไปต่างจังหวัดมันไกลอยู่แล้วล่ะ

ต้องทำความเข้าใจด้วยว่าป่อเต็กตึงหรือว่ากู้ภัย

แจ้งไปยังโรงพยาบาลใกล้ตรงนู้นตรงนี้

ก็บอกว่าศักยภาพเขารักษาไม่ได้

แต่ว่าแล้วเราจะทำยังไงให้มันเร็วกว่านี้
ถ้าเกิดโรงพยาบาลตำรวจบอกไม่รับตอนตีสี่จะทำยังไง
มันจะเกิดอะไรขึ้นใช่ไหมตรงเนี้ย